สวัสดีครับ

ที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของแม่เบียจากจังหวัดระยอง
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้ทุกคนกำลังเอาใจช่วยอยู่นะครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็กำลังเอาใจช่วยอยู่
เพราะว่าเห็นใจในหัวอกของพ่อและแม่นะครับ
ต่อสู้เพื่อลูกน้อยก็คือน้องฟลุ๊กนั่นเองนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับพร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่องลูกชิ้นทอดครับ
สำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
เสียบลูกชิ้นห้าชนิดชนิดละสิบไม้
รวมทั้งหมดคือห้าสิบไม้ภายในเวลา สองนาทีครึ่ง
สองน้าหลานจะสามารถพิธีโจทย์ข้อนี้ได้หรือไม่
ถ้าทำได้อยู่ในสองนาทีครึ่ง
ถือว่าข้อแรกนี้สอบผ่านนะครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ครับ
เราให้เวลาเอาไว้เนี่ยนะครับก็คือสองนาทีครึ่ง

ครับเพราะว่าใช้ไปทั้งหมดเลยที่ทำได้
นั่นก็คือสองนาทีสิบวินาที

ช่วยครอบครัวไว้ได้นี่ก็คืออีกหนึ่งอาชีพนะครับ

ครอบครัวของแม่เบียร์ครับ

รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ข้อแรกผ่านไปสบายนะครับ
ข้อที่สองนี้ ก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องวัดเนินสว่างครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใดคือป้ายหน้าวัดเนินสว่างที่ถูกต้อง

ตัวเลือกที่สามภาพที่สาม

ถูกถูกถูกถูก

พอคำตอบออกมามันถูกแล้วตอนนี้พ่อรู้สึกยังไงฮะ

โล่งใจมากเลยครับ
จริงนะสังเกตดูแววตานะฮะคุณผู้ชม

คือรู้เลยว่าโล่งอกสบายใจขึ้น

ตอนนี้นะฮะทำไปได้สองข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

กับข้อที่สามผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องแบบเรียนปหนึ่งครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หน้าปกแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์มีเด็กผู้หญิงผมยาวทั้งหมดกี่คน

น้องเวียเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งหนึ่งคนซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถ้าเฮียตอบข้อนี้ถูกนะหนึ่งแสน
บาทได้กลับบ้าน รับตา
ผิดนะครับ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือมีเด็กผู้หญิงผมยาวทั้งหมดสองคน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นทางหน้าจอนี้นะครับ
นั่นก็คือมีเด็กผู้หญิงนะฮะผมสั้นหนึ่งคนนะฮะ
แล้วก็เด็กผู้หญิงผมยาวถักเปียนะครับสองคนด้วยกัน
ไม่เป็นไรนะครับเด็กน้อยพลาดไปเพียงแค่ข้อเดียวนะฮะ

เงินรางวัลตอนนี้ก็ยังสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
อย่าเพิ่งเสียกำลังใจ เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่ยังเหลืออีกหนึ่งข้อให้ได้ลุ้นเงินแสนว่าจะสามารถ
คว้ากลับไปบ้านได้ไหมในวันนี้เอาใจช่วยครอบครัวของเรานะครับ
กับเรื่องสุดท้ายที่เหลืออยู่ผมจะเลือกเฉลยเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องบ้านของเราครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ งานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกศรีมา
วัด ปฐุมมาวาด ที่ระบุในผ้ายันคือวันที่เท่าไหร่
ข้อสามค่ะ สิบเอ็ดถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์ค่ะ
แม่เบียร์เลือกตอบตัวเลือกที่สาม
วันที่สิบเอ็ดถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์ซึ่งเป็นคำตอบที่

ได้ลุ้นเงินแสนว่าจะได้กลับบ้านหรือไม่ในวันนี้

เพราะว่าจริงแล้วตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับคือตัวเลือกที่สองคือวันที่เก้าถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
เอาละวันนี้นะครับก็ถือว่าร่วมแรงร่วมใจกันนะครับสามารถคว้าเงินทุนไปได้สองข้อด้วยกันก็คือหนึ่งหมื่นบาท แม่เบียร์ เงินหนึ่งหมื่นบาทอย่างที่บอกนะครับว่า ทางรายการของเรายังมีค่าเดินทางค่าอาหารค่าเสียเวลาให้ต่างหากนะครับเราจะได้นำเงินนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่คิดว่าจะไปต่อ
อย่าเพิ่งหมดกำลังใจในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกเลยครับว่าบางทีแล้วเนี่ยมันก็คือโอกาส
แต่เราได้มาใช้แล้วในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ผมมองอย่างนี้นะคะว่าบางทีแล้วเนี่ย
ความหวังมันก็เหมือนกับน้ำที่ลดลงบนต้นไม้ที่กำลังเหี่ยวเฉาต้องการน้ำจริง
ครอบครัวของแม่เบียก็อยู่ได้ด้วยความหวังที่จะให้น้องฟลุ๊กนั้นหายจากโรคร้ายที่เป็นอยู่
และกำลังใจจากรายการของเราและรวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
จะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงครอบครัวของแม่เบียร์ให้มีแรงได้สามารถเดินต่อ
สิ่งที่ดีให้กับครอบครัวนี้ช่วยกันต่อลมหายใจคนละเล็กละน้อย
ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมนั้นไม่ทอดทิ้งแน่ในฐานะที่เป็นแม่
แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่ตกอยู่ในภาวะเดียวกับแม่เบียร์
เบียอยากให้กำลังใจอะไรกับคุณแม่ที่ดูอยู่ครับ ค่ะ บางคนคือ
คนเกิดมาเป็นแม่นะคะเห็นลูกเป็นขนาดนี้เราก็คิดมันเป็นหนัก
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราเห็นหน้าลูกคือว่าเราก็ท้อไม่ได้ค่ะ
เขาไม่ใช่ลูกหมูลูกหมาที่มันจะปล่อยให้ตายไปได้ค่ะยังไงเราก็ต้องสู้
คือว่าลมหายใจลูกเนี่ยจะเสียน้ำตากี่หยดจะเสียเลือดกี่หยดของแม่แม่ก็
แม่ก็พร้อมที่จะสู้ค่ะ แล้วก็อยากให้ลูกสู้ไปกับเรา
ขอบคุณแม่เบียร์และครอบครัวมากครับขอบคุณมากครับ
ลืมนะครับคุณผู้ชมครับร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่เบียด้วยนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับลุง
ไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์สี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตทางไทยรัฐทีวี
เวลาทุ่มถึงสองทุ่ม
วันนี้เกมต่อชีวิตลาไปก่อนสวัสดีครับ

เอาที่คร่าวที่เราจำได้แล้วทั้งหมดที่บ้านเราจะติดกี่ผืน

เดี๋ยวเจ้าของบ้านสิครับร้องว่าโอ้โห

จำได้ตรงหน้าประตูนะ
หมดอายุการใช้งานปลดไปบ้างแล้ว
ปิดกันจนหมดอายุการใช้งานไปบ้างแล้วนะครับ
มีผืนใหม่มาปิดไปใหม่อีก
สวัสดีครับ